เอาคุณผู้ชมคะไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
คือแน่นอนแหละเข้าใจแหละหลายคนนะอยู่ในภาวะก็มีประสบปัญหากันมาตั้งแต่โควิด
ขายของไม่ได้อะไรไม่ได้โอ้โหชีวิตมันประสบพบเจอกับหลายอย่างค่ะ
ของขึ้นราคาสุดท้ายหาทางออกด้วยการไปกู้นอกระบบ
แล้วมันมักจะไม่เคยจบสวยเมื่อเขามาทวงหนี้คุณ
แล้วนี่เป็นหนึ่งในนะคะเขาบอกว่าโอ้โหทวงหนี้โหดจริง
ชื่อว่าเจ๊เหม๋ยเจ้าแม่เงินกู้สุดโหด
เขาบอกว่าดอกเบี้ยถ้าคิดเป็นปีร้อยละเก้าสิบสองจุดห้าเวลาไปทวงหนี้เขาทำยังไงไปดูค่ะ
จำกูได้ไหม อ่าใช่ใช่ไงใช่ไง
ใช่ไง โอนให้กูได้ยัง
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่คุณทัศนัยบอกว่าดิฉันเนี่ยพูดผิด
เท่าไหร่จริงดอกเบี้ยคุณถ้าคิดเป็นต่อปี

๙๑๒๕นั่นแหละบะบ่อต่อปี
เยอะมากเรื่องจริงจริงจริงจ้า
มันคิดยังไงเก้าร้อยสิบสองจุดห้า ก็คิดได้ยังไงอะ
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมดิฉันคิดมาแบบว่า
แบบเอาตัวเลขแบบต่ำเลยนะถ้าคุณกู้หนึ่งหมื่น
แล้วคุณเสียดอกเบี้ยร้อยละเก้าร้อยสิบสองจุดห้าต่อปี
คุณจะจ่ายดอกเบี้ยในเงินต้น หนึ่งหมื่นเก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท

นี่เฉพาะดอกเบี้ย แต่เงินต้นหนึ่งหมื่นนะคุณ เออ
แต่คุณเสียดอกเบี้ยเก้าหมื่นกว่าบาทเกือบแสนแล้ว
ดอกเบี้ย เก้าร้อยสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ต่อปี จริงค่ะ คุณคะนี่คือคลิปนะคะที่เขาบอกว่า บ้าบอ บ้าบอ
คนคนนี้ผู้หญิงคนนั้นชื่อว่าเจ๊เหม๋ย
เป็นเจ้าของกลุ่มแชร์บ้านเหม๋ย
ปล่อยเงินกู้นอกระบบอยู่ที่ไหนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นจ้ะ
บุกไปทวงเงินลูกหนี้ถึงในบ้าน
เห็นเลยตามคลิปอะไปตบเขาชนิดที่แบบเขาไม่มีทางสู้เลยอะ
ทั้งจับตบคล่อมล่างบีบคอโอ้โหสารพัด
อ่านี่พอไปอีกที่หนึ่งอันนี้เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เราเนี่ยรวบรวมมาให้คุณผู้ชมนะคะ
สำหรับลูกหนี้ของเขาแต่ละบ้านที่ไปถึงที่เขาไปทวงถึงบ้าน
ตบค่ะโดนตบก่อนเลยไม่ต้องพูดต้องจานะจ๊ะ
ตบหน้าลูกหนี้แบบนี้เกือบทุกคนแล้วเขาบอกว่าบางคนเนี่ย
เคยถูกเอาตัวขึ้นรถแล้วตบหน้าอย่างแรงนะด่าตะคอกเรียกดอกเบี้ยโหด
เมื่อกี้เราบอกว่าต่อปีใช่ไหมถ้าเป็นต่อวัน
ดอกเบี้ยจะเสียอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวันอ่าเนี่ยเนี่ย
ตบกันบนรถค่ะค่ะ อุ้ย อุ้ยเพื่อนเล่นเหรอ อุ้ย อุ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย อุ้ย
โอ้โหเจ๊ก็โหดไปนะจริงแล้วสุดท้ายเนี่ยลูกหนี้เขาบอกว่า
มีที่เขาท้องแล้วเจ๊เหม๋ยไปทำร้ายเขาด้วย เดี๋ยวนะคนท้องเนี่ยนะคะ
คุณโดนทำร้ายตั้งแต่ตอนที่ท้องอยู่ก็เลยเนี่ยถ่ายคลิปเนี่ยก็เอามาแฉ
มาประจานกันแบบนี้นะคะลูกหนี้หลายคนบอกกลัว
เลยอยากจะไปร้องเรียนกับศูนย์ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับหนี้นอกระบบ
เมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาส่วนคนนี้เป็นคุณยายท่านหนึ่ง
คุณอย่าบอกนะว่าเจ๊ไปตบยายอะ คือคุณก็ในภาพจริงเราก็ยังไม่ได้ถึงเห็น
เห็นว่าตบนะแต่ว่าไปด่าทอด้วยคำพูดหยาบคายนั่นแหละ
อืม อะทีนี้ล่าสุดเมื่อวานนี้ก็หน่อยแล้วก็แล้วกัน
ตำรวจกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะคะ หรือปอสเขาก็นำหมายสารไปตรวจสอบร้านทอง
อำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นคุมตัวแล้วจ้ะเจ๊เหมยคนนี้นี่แหละในคลิปที่คุณเห็น
นี่นะเสื้อแดงเนี่ยนะ ใช่จ้า เจ๊เหมยนะคะหรือชื่อจริงว่านางสาวณัฐนิต
แล้วก็อีกคนนึงเป็นสามีคือนายเริกชัยค่ะเขาเปิดร้านทองบังหน้าล่ะค่ะคุณ
และมีการเปิดเพจ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าแชร์บ้านเหมยชักชวนให้คนมากู้เงิน ค่ะ
นี่แหละค่ะแล้วก็ยังมีการปล่อยเงินกู้ในลักษณะการอำพรางอย่างเช่น อืม
ให้คุณผ่อนทองให้คุณผ่อนสินค้าแบรนด์เนมยี่ห้อต่างๆ อืม
แล้วจะมีการลงคลิปทำร้ายประจานลูกหนี้ที่ไม่จ่ายเงินเขา
แล้วให้ดูเป็นตัวอย่างว่าถ้าเกิดไม่จ่ายเงินจะเป็นอย่างนี้นะ
คล่อมบีบคอเลยอะ เนี่ยคล้ายลักษณะเหมือนเวลาจะไป
ใช่เขียนเสือให้วัวกลัวคุณจะว่าอย่างนั้น
ทีนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าไปค้นที่บ้านพักแห่งหนึ่งนะคะที่อำเภอศรีชมพูและบริษัทในตำบลบ้านเป็ด
ก็เป็นที่พักของลูกน้องของเจ๊เหม๋ยนี่แหละ
เขาบอกว่าตรงนี้ใช้เป็นที่ทำบัญชีไปเจอพวกเอกสารการกู้ยืมเนี่ยเพียบเลย
และเจ้าหน้าที่อีกชุดไปที่ไหนต่อไปตรวจสอบสำนักงานเงินกู้
อำเภอเมืองขอนแก่นคุณเขาถึงขั้นมีสำนักงานเงินกู้เลยนะจ๊ะ
แล้วไปเจอสมุดบัญชีรายชื่อลูกหนี้สัญญากู้ยืมเงินอุปกรณ์สื่อสารรถยนต์ทองรูปพรรณ
กว่าสองร้อยบาทเงินสดอีกเป็นแสนมีคนร่วมขบวนการอีกสองคน อืม
เหมยกับผัวนะจ๊ะถูกคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนปอศแล้วนะคะ
เดี๋ยวต้องโดนดำเนินคดีแน่ๆประกอบสินเชื่อไม่ได้รับอนุญาต
และเรียกเก็บดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ครับ
มันยังมีเรื่องคดีทำร้ายร่างกายด้วยถูกไหม ใช่
ตอนนี้เดี๋ยวตำรวจบอกว่าเตรียมหลักฐานก่อนเพราะเดี๋ยวจะต้องมีการดำเนินคดีเพิ่ม
ส่วนผู้เสียหายที่เคยตกเป็นเหยื่อของเจ๊เหมยจ้าตำรวจบอกมามามาแจ้งความเพิ่มได้เลยนะคะ
แต่ต้องย้ำแบบนี้นะจะไปกู้เงินใครเป็นนอกระบบ
คุณต้องประเมินตัวเองให้ดี
เราเอาเงินเข้ามาแล้วเนี่ยจะมีความสามารถในการผ่อนหนี้เขาคืนไปไหม
แล้วกู้มายืมมามันก็ต้องคืนถูกไหม

เขาเป็นอาชีพอิสระเขาก็ไม่สามารถที่จะไปกู้ธนาคารได้
นี่ไงฮะปัญหาใหญ่อันนี้ต้องแก้นะคะ